ไม่เข้าใครออกใคร

ถ้าตรงนี้นะคะอาจจะไม่เปิดไพ่แต่บอกได้เลยว่าต้องการอะไร

อาจจะต้องนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศีลแปด

แล้วกุมารทองล่ะ กุมารทองที่ตามอยู่ถามกุมารทองได้ไหม

คือกุมารที่ตามเนี่ยหมายถึงกุมารทองที่รับมาแล้วก็เอาไปดวงไปผูกกัน
อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นเด็กนะคะอันนี้ที่บอกเลยว่าเป็นวิญญาณ

คืออย่างที่บอกนะคะว่าคุณส้มสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยนะคะ
หนึ่งแล้วเนี่ย ปฏิบัติให้เยอะ
การปฏิบัติหนึ่งคือสวดมนต์นะคะ และต้องกรวดน้ำ

หนูสวดเสร็จจะกรวดด้วยจิตจะไม่เคยกรวดน้ำ นั่นไง
สำคัญใครบอกว่ากรวดน้ำไม่สำคัญ
เปลี่ยนใหม่ค่ะสวดมนต์ทุกวันนะคะ

ถ้าเป็นพญานาคบอกเลยว่าไม่เกี่ยวค่ะ

ใช่ค่ะแต่ถ้าบอกว่าในในในในศาสตร์ของโหราศาสตร์หรือศาสตร์หมอดู
บอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะที่เป็นงูในอดีตชาติ

คือคือการเจรจาของของของหมอนี่นะคะคือการการใช้จิตสัมผัสแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ภาพภาพนั้นจะขึ้นมาเป็นช็อต
ช็อต เนี่ยค่ะจะขึ้นมาแบบเร็วมาก

หนูอะคือ หนูจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
แต่คือจะไม่รู้ว่าเราอะแค่รู้สึกแค่ว่าในใจเราอะ

เราไม่รู้ว่าเราเคยทำผิดอะไรกับใครไว้บ้าง
คือในในความรู้สึกอย่างนี้นะคะ
ในการร้องไห้นะคะมันจะมีในเรื่องของ บางอย่างที่ที่อยู่กับตัวเขาอะค่ะ
เป็นของวิญญาณเป็นพรายนะคะที่ที่รับมาและอยู่ในรูปของกุมารทอง

ในช่วงของของจังหวะชีวิตของคนนี้นะคะ
การที่เราจะไปเจอหรือว่าไปรับอะไรมาบางอย่าง
จะเป็นจังหวะของดวงและจังหวะอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราไปเจอเจ้ากรรมในเวร
ที่เคยแบบมีความสัมพันธ์กันก่อนมาในอดีตชาติแล้วก็ ไปประจวบเหมาะเจอกันในจังหวะนั้น
แล้วทำให้เขาได้ไปเช่าบูชาองค์นี้มาหรือและอาจจะไม่ใช่เป็นเจ้ากรรม

คุณลองให้ให้เจ้ากรรมนายเวรเขาติดต่อผ่านไพ่คุณซิว่าทำยังไงเขาถึงจะยอมออกไป
ให้ลองตั้งจิตอธิษฐานดูแล้วกันนะคะว่า

เขาอยากได้กุศลอะไรจับด้วยมือซ้ายนะคะมือซ้ายสามใบค่ะ

อย่างที่บอกค่ะ ตัวเขาเองต้องปฏิบัติเองค่ะเพราะเขาถือกุญแจอยู่ ไม่ไปว่ะ ล็อกไว้เลยคุณผู้ชมดูดิผมขนลุกเลย
และมีบางอย่างที่กำลังยังติดตามเฝ้ามองอยู่ซึ่งเป็นผู้ชายนะคะ เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลาไม่ไปไหนเลย
ก็คือให้มองเห็นอยู่ในรูปแบบของครอบครัวนะคะก็คือ จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้
แหละ แล้วจะทำยังไงชีวิต อย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆอยู่ทางคุณส้มเนี่ยปฏิบัติเลย
ถ้าปฏิบัติให้เขาแล้วเขาจะยอมปลดปล่อยไหม

แต่นะคะความหมายของการอยู่ในกรงยังมีนกพิราบอยู่
หมายถึงการเป็นอิสรภาพนะคะตรงนี้

อย่างที่บอกว่าการให้สัจจะเนี่ยสำคัญ
วันนี้อาจจะบอกได้ว่าใช่วันนี้จะปฏิบัติให้
แต่สมมุติถ้าวันนี้เราไม่ได้เจอกันอีก
คุณส้มเองอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยละ

อย่างนี้ค่ะก็คือบางทีเขารู้
สิ่งที่มองไม่เห็นพวกนี้เขารู้มากกว่าเราเยอะเลยค่ะ อืม
การที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาคุมตัวเราได้
คุมกับสถานการณ์หรืออะไรบางอย่างที่เรากำลังย่ำแย่อย่างนี้ได้
คือบอกว่าเขาอยู่เขาอยู่เหนือเราค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ ชีวิตเขาจะดีขึ้นเมื่อไหร่
ดีแน่นอนนะคะอย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าอย่างบางทีฟ้าผ่าหน้าศาลเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นกัน
ก็คือการตั้งใจคือเขารับทราบแล้วนะคะ
คือเขารับทราบเรื่องที่ที่บอกมาอย่างนี้

ก็อยากจะให้กำลังใจคุณส้มด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วค่ะ
ก็คือให้ให้คิดว่าที่บ้านเราเป็นวัดก็ได้นะคะ

หลักของพระพุทธเจ้าหรือพุทธศาสนาเราอะค่ะ
ง่ายๆคือ ศีลนะคะทานแล้วก็ภาวนาทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ

คือการให้เมตตาก็คือการแผ่ส่วนบุญกุศล
แล้วก็การทำบุญให้ วิญญาณที่ที่บางทีไม่มีไม่มีร่างเลย
หรือและมีกลิ่นเหม็นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
กุมารทองมา อยากจะบอกอะไรกับท่านใช่ค่ะ คุณอย่าเรียกเขาไอ้เดี๋ยวเขาก็ไปตามคุณหรอก ก็อยากจะฝากบอกว่าการปฏิบัติถือศีลดีที่สุดค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องมีอะไรมายึดติดทำให้เรารู้สึกว่าเราทำแล้วแล้วดี
เพราะว่าไม่งั้นก็จะเป็นแบบหนูเนี่ยค่ะ

สิ่งที่เราเอามามันดีหรือไม่ดี

ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

แน่นอนถ้าเกิดเรามีพุทธคุณอยู่ในใจ

อยู่ที่เราตั้งใจจะทำมันจริงหรือเปล่า
ขอบพระคุณมากนะฮะหมอนิก่อนแล้วกันครับ

แล้วก็ขอขอบพระคุณแล้วก็เป็นกำลังใจนะพี่หนุ่มเนาะ

คุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของดีทีเด็ดอะไร
ก็อย่าลืมนะฮะส่งมูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ

สวัสดีฮะ